วานผู้ว่าชุมพรเดินลุยน้ำนะครับ
ในการตรวจการบุกรุกพื้นที่แก้มลิง
ก็ไปพบเลยนะฮะเรื่องของการปักหมุดในป่าชุ่มน้ำครับ

พร้อมคณะและก็ผู้นำชุมชนกว่าสิบคน
ลุยน้ำเข้าไปในพื้นที่แก้มลิงหนองใหญ่โครงการตามแนวพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่ เก้า ตำบลบางลึกอำเภอเมืองชุมพรครับรวมทั้งได้ลงเรือเข้าไปตรวจสอบพื้นที่ป่าชุ่มน้ำแก้มลิงหนองใหญ่

ขุดกันเขตแดนไว้รอบ

ไปบนคันดินคลองชลประธาน
ก็พบว่าในพื้นที่ออกนศสามก.
ทั้ง ยี่สิบเจ็ด แปลงกว่า เจ็ดร้อย ไร่

ทั้งบนสันดรคลองชลประธาน

จะเร่งดำเนินการเรื่องนี้ให้แล้วเสร็จ

ส่วนการคัดค้านการโต้แย้งสิทธิ์

ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของเขานะครับ
ก่อนหน้านี้มีกลุ่มปกป้องบ้านพ่อ

ร้องเรียนผู้เกี่ยวข้อง
ทวงคืนพื้นที่ชุ่มน้ำแก้มลิง

ถอนนศสามกยี่สิบเจ็ดแปลง

ผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งระงับ
ให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงภายใน สามสิบ วันนะครับ

ยังได้ร่วมลงนามบันทึกความตกลง

พร้อมกับแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ
ข้อเท็จจริงจากหน่วยงานต่างที่เกี่ยวข้อง
โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน